กลับมาในช่วงนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมไปที่บ้านหนองสมอที่ตำบลหนองระเวียง
จังหวัดนครราชศรีมาค่ะเจ้าของบ้านหลังนึงเขามีบ่ออยู่
แล้วเขาก็ไม่สบายใจนะคะว่าน้ำในบ่อเนี่ยมันเปลี่ยนสี
มันเกิดอะไรขึ้นนะคะอยากจะได้คำตอบเพราะว่าจากน้ำธรรมดาปกติที่เราเห็นกัน

น้ำในบ่อนี้มันเป็นอันตรายหรือเปล่า
คุณสุรีรัฐสารคล่องนะคะ

เขาบอกพ่อเขาขุดมายี่สิบกว่าปี

คือเดือนมกราคมจนถึงเดือนนี้ค่ะ
สีมันเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยเขาก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็มีคนแก่แล้วก็มีเด็กด้วย
กลัวว่ามันมีการปนเปื้อนสารพิษอะไรหรือเปล่า
ก็ไปให้หน่วยงานในพื้นที่มาตรวจสอบนะคะ
เจ้าหน้าที่อบตหนองสมอกับ ที่รพสตหนองสะพาน
ก็มาตรวจสอบแต่ก็ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะคะ

ไม่มีกลิ่นด้วยนะคะที่จะแสดงให้เห็นว่ามันปนเปื้อนสารพิษอะไร
มีแค่น้ำเท่านั้นแหละที่เปลี่ยนมีแค่สีเท่านั้นแหละที่เปลี่ยนนะคะ
แล้วก็พอเปิดก๊อกน้ำปลาปลาดู
ก๊อกน้ำปลาปลาก็สีปกตินะคะไม่ได้เป็นสีชมพู

บ่อหรือสระน้ำใกล้เคียงมันจะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาประสานไปที่สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคสิบเอ็ดนะคะ
นครราชศรีมาให้มาเก็บตัวอย่างไปตรวจพิสูจน์ว่า
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นี่แหละค่ะ